คุณผู้ชมมาดูเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน้องบัวลำพูกันหน่อยนะคะ
เป็นคู่สามีภรรยาวัยรุ่นสามีกับภรรยาอายุแค่สิบเจ็ดปี
แต่ปรากฏว่าฝ่ายสามีค่ะมีปัญหากับพ่อตา
เขาบอกว่าครอบครัวของฝ่ายภรรยาเขาโดยเฉพาะพ่อตาเนี่ย
ดุด่าเขาแล้วก็กีดกันเขาไม่ยอมให้เขาเข้าบ้าน
ไม่ยอมให้เขาอยู่กับภรรยาซึ่งแต่งงานกันมาเพิ่งจะห้าเดือน
ภรรยาท้องสี่เดือนอยู่นะคะสุดท้ายตัดสินใจค่ะ
เอามีดตัดอ้อยเนี่ยกระหน่ำฟันพ่อตาจนเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะซึ่งเขาก็บอกว่า
ถ้าเขาไม่กำจัดพ่อตาทิ้งเนี่ยเขาก็คงไม่มีวันได้อยู่กับภรรยา
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองปิงในตะบนโคกม่วงอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยสภาพศพของพ่อตาที่เจอเนี่ยก็คือ
อยู่ในลักษณะมุ้งพันตัวแล้วก็มีรอยถูกฟันที่หัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ
ว่าลูกเขยคงกระหน่ำฟันโดยการปลดสายมุ้งลงมาก่อนนะคะ
ตำรวจจับตัวลูกเขยที่เป็นผู้ต้องหาได้ทันควัน
รับสารภาพด้วยค่ะว่าเขาก่อเหตุจริง
เขาโกรธแค้นที่พ่อตาบังคับให้เขาเลิกกับภรรยาที่แต่งงานกันมาได้ห้าเดือนแล้วก็ท้องอยู่สี่เดือน
เขาบอกว่าถ้าพ่อตาไม่ตายเขาก็ไม่มีวันได้อยู่กับภรรยา
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคืนเกิดเหตุนะคะ
เขาตัดสินใจเอามีดตัดอ้อยยาวประมาณหนึ่งฟุตครึ่ง
ขี่จักรยานยนต์ไปที่กระท่อมนาโดยจอดห่างเถียงนาประมาณห้าสิบเมตร
แล้วก็ค่อยแอบเดินเข้าไปที่กระท่อม
เขารู้ว่านายไพรินพ่อตาของเขาเนี่ยจะนอนอยู่ในมุ้ง เท่านั้นแหละค่ะ
พอจอดรถใกล้เถียงนาแอบย่องเข้าไปเห็นพ่อตานอนอยู่ปุ๊บ
ทั้งที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวจนพ่อตาตายคาที่ค่ะ
แล้วเขาก็เอามีดไปทิ้งในป่าอ้อยแล้วก็กลับไปนอนที่บ้าน

เราส่งคุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงไปที่พื้นที่บ้านหนองปิงนะคะ
ก็ไปดูที่บ้านของนายไพรินผู้เสียชีวิตก่อนเลย
ก็ตอนนี้ที่บ้านก็จะตั้งเป็นพื้นที่จัดงานศพอะค่ะ
ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพครอบครัวญาติญาติเสียใจมากนะคะ
เป็นการจากไปอย่างกระทันหันแถมนายไพรินเนี่ย
เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยเป็นหัวหน้าครอบครัว
เป็นคนหาเงินจากการทำไร่ทำนาจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัวมาโดยตลอด
ไปคุยกับนางดอกจันทร์ภูลพุทธภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็คือแม่ยายของคนก่อเหตุนี่แหละ
เล่าให้ฟังว่าสามีเป็นคนขยันมาก
ดูครอบครัวมาตลอดไม่เคยมีปัญหาผิดใจกับใครเลย
จะมีก็แต่กับลูกเขยคนเดียวนี่แหละ
ซึ่งส่วนใหญ่ที่ทะเลาะกันเนี่ยเรื่องการทำงานล้วนเลยนะคะ
บางทีให้ลูกเขยไปช่วยงานที่นาก็จะคอยสอนคอยบอกว่าต้องทำอะไร
ตรงไหนอย่างไรต้องช่วยอะไรบ้างแต่แม่ยายบอกว่า
ลูกเขยเป็นคนมีนิสัยหนักไม่เอาเบาไม่สู้
ซึ่งในสายตาผู้ใหญ่เนี่ยดูปุ๊บรู้ปั๊บเลย
สามีก็เลยมักจะว่ากล่าวก็ยอมรับแหละว่าบางครั้งก็มีการใช้คำรุนแรงต่อว่าบ้าง
สาเหตุนี้ทำให้ลูกเขยหนีออกจากบ้านไปประมาณสามเดือน
แต่ก็ไม่คิดว่าลูกเขยจะกลับมาบ้านแล้วก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ไม่เคยด่าไม่เคยไล่ไม่เคยกีดกัน
ไม่เคยมันคิดอยากจะไปมันก็ไป
มันคิดอยากจะมาที่นี่มันก็มา เอาง่ายง่ายมันขี้เกียจ
มาเป็นเคยถ้าเมียไม่ทำมันไม่ทำ
ใช่มันไม่เคยว่าเออเดี๋ยวจะไปทำก่อนนะไม่เคยมี
เราจะได้ฝากลูกสาวเราให้กับแกดูแล
แล้วก็ให้แกดูแลพ่อกับแม่ใช่ไหม
งั้นเราจะให้ทำไมยกลูกสาวให้ทำไมใช่ไหม

ยังเป็นเด็กเด็กน้อยอยู่ใช่ป่ะเวลาเราใช้งานใช้อะไร
มันอย่างเงี้ยมันอยากอยากดื้อ อยากดื้ออยาก อยาก
ไม่อยากทำตามอย่างเงี้ยเป็นเด็กมันเอาใจแกก็เป็นอะไร
คนอารมณ์ร้อนอยู่ก็จริงแต่ว่าที่ว่ากีดกันมันไม่ใช่ครับ
ส่วนมากน่าจะเป็นการงานที่ว่าเราบอกกันนะเหมือนบอกเด็กให้มัน
ให้มันรู้จักบ้างช่วยกันบ้างอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะ
กีดกันก็กีดกันก็ต้องกีดกันตั้งแต่เริ่มต้น เราไม่ปล่อยให้ถึง
ขนาดที่ว่ามีท้องมีอะไรขนาดนี้ มาที่นี่ ใช่ค่ะมาที่นี่เขาก็เลย
มาเจอพ่อพ่อก็ทำงานทุกวันเนอะแล้วเขาก็มาได้ทำงานอยู่ที่นี่
เขาก็เลยยังไม่ชินมั้งเขาน่าจะแบบเก็บ
มาตั้งแต่แรกเพราะว่าเขาเป็นคนเก็บกฎ
ความคิดเขาก็แบบนั้นเขาก็เป็นคนฝังใจ
คุณคารินทีมข่าวของเราไปคุยกับอาของผู้ต้องหาที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ก็บอกว่าหลานเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดไม่ได้มีนิสัยหาเรื่องชกต่อยกับใคร
ไม่คิดว่าจะมาลงมือก่อเหตุแบบนี้ตลอดสามเดือนที่หลานหนีกลับมาอยู่ด้วยที่บ้าน
ก็เล่าให้ฟังว่าพ่อตาดุด่าว่ากล่าวบ่อยแล้วก็เวลาดุเนี่ยจะใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง
บอกว่าทำงานไม่ได้ดั่งใจบ้างอะไรบ้างพอจะกลับไปที่บ้านภรรยาก็ถูกกีดกันไม่ให้กลับ
ว่าเป็นความโกรธแค้นสะสมแต่ก็ไม่ได้อยากจะเข้าข้างหลานตัวเองนะ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ไม่ว่ายังไงไม่ว่าพ่อตาจะว่ายังไงหรือทำอะไร
ก็ไม่ควรไปฆ่าเขาอยู่ดี
ฟังอยู่พ่อเฒ่าว่าให้ขึ้นไปพ่อเฒ่าว่าเอาแต่ว่าผัวกับเมียเขาหักกัน มันบ่เป็นคนโหดร้ายแล้วมันก็ว่า
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะทางฝั่งครอบครัวของผู้ต้องหา
จะไปขอประกันตัวนะคะที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ทางฝั่งของผู้เสียชีวิตเนี่ยวันนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้าย
แล้วก็จะมีการชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้นะคะ
ผู้ต้องหาก็อ้างว่าถ้าไม่ฆ่าพ่อตาก็จะไม่ได้อยู่กับภรรยา
แต่พอฆ่าพ่อตาก็ไม่ได้อยู่กับภรรยาอยู่ดี
เพราะตัวเองก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็ติดคุกนะคะ